เรื่องนี้หน่อยค่ะราคาน้ำมันเบนซินที่มันปรับลดสามบาทตั้งแต่เช้าวันนี้เนี่ย
ต้องถามนะว่าต่อไปมันจะลดลงได้มากกว่านี้อีกไหม

นี่เดี๋ยวให้อาจารย์สุภาพวิเคราะห์และอีกอย่างหนึ่งต้องถามอาจารย์สุภาพด้วยว่า
เมื่อเช้าอาจารย์เติมน้ำมันหรือยังคะสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีคนยิ้มออกกันเยอะเลยครับ
เรื่องราคาน้ำมันราคาพลังงานเนี่ย
มันเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตจริงๆครับ
ถ้าไม่เกิดเหตุน้ำมันแพงแบบนี้เราก็นึกไม่ถึงหรอก
ว่าราคาพลังงานราคาน้ำมัน
มันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตเกี่ยวข้องกับรายรับรายจ่ายเรายังไง
ฉะนั้นวันนี้พอมีข่าวเรื่องน้ำมันลดราคาโอ้โหหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับ
พาดหัวใหญ่ น้ำมันโลกขยับตัวแรง เบนซินลดรวดเดียวสามบาท
หน้าไทยรัฐเศรษฐกิจนี่พาดหัวว่านึกว่าฝันไป
เบนซินลดพรวดเดียวสามบาทอานิสงส์ราคาตลาดโลกขาลง
อธิบายตัวเลขหยาบก็คือราคาน้ำมันดิบโลก
มันลงมามากที่สุดตั้งแต่วันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมา
ถามว่าทำไมราคาน้ำมันดิบตลาดโลกลดลง
เพราะความต้องการและปริมาณการใช้น้ำมันลดลง
เพราะตอนนี้หลายประเทศทั่วโลกกำลังจะเผชิญภาวะเศรษฐกิจถดถอย
นั่นเรื่องของเขาแต่เรื่องของเราก็คือว่า
มีคนออกมาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันเบนซินน่าจะลดได้กว่าลิตรละสามบาท
อาจจะลดได้ลิตรละหกบาทด้วยซ้ำไป
ฟังอย่างนี้ก็หูผึ่งสิครับ
คนที่ออกมาบอกไม่ใช่คนธรรมดา
แต่เป็นคนที่เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
แล้วตอนนี้เป็นหัวหน้าพักการเมือง
ชื่อพักกล้า คุณกรจติกวนิษฐ์

สวัสดีครับคุณกรณ์ครับ สวัสดีครับคุณสุภาพครับ ครับเอาอย่างนี้ผมดูข่าวที่เมื่อเช้าเนี่ยคุณกรณ์บอกว่า
บอกถ้าจริงๆสามารถลดได้มากกว่านี้อีกสามบาทเพราะถึงราคาต้นทุนน้ำมันลด
แต่วันนี้การเพิ่มค่าการตลาดจากสามบาทเป็นเกือบหกบาทมันสูงจนน่าตกใจ
มันจริงเหรอครับเรื่องการตลาดตั้งสามบาทเนี่ย
จริงครับข้อมูลทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทางหน่วยราชการ ในกระทรวงพลังงานเป็นคนเปิดเผยเองนะครับ
แล้วก็เขาก็จะมีการ รายงานราคาน้ำมันราคาหน้าโรงกลั่นราคาค่าการตลาด ค่าการกลั่นราคาหน้าปั๊มทุกวันนะครับ ครับ
ผมใช้วันนั้นเพราะว่านั่นคือวันที่ผมและพักกล้าออกมา
เริ่มที่จะแถลงเรื่องของประเด็นปัญหาค่าการกลั่นเป็นครั้งแรกนะครับครับ
เทียบวันนั้นกับวันนี้เนี่ยราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นเนี่ยลดลงมาแล้วประมาณห้าบาท ห้าบาทอืม
ในส่วนของแก๊สโซฮอลเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็แก๊สโซฮอลเก้าห้า นะครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็ความจริงเป็นตัวอธิบายชัดเจนในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ
ว่าถ้าราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นมันลดลงได้ถึงห้าบาท
การที่ราคาน้ำมันหน้าปั๊มลดลงสามบาท
ความหมายก็คือส่วนราคาน้ำมันที่ลดลงเนี่ย
ไม่ได้ส่งต่อไปถึงพี่น้องประชาชนได้ครบทุกบาททุกสตางค์
ไปไหน ไปไหนเออ
ก็อย่างอย่างผมขอเปรียบเทียบให้ดูนะครับ
เอาอะไรดีเอาเอาโซฮอลเก้าห้าแล้วกันนะครับ
สิบมิถุนามันอยู่ที่ สามสิบสองจุดแปด บาทราคาหน้าโรงกลั่น
คือพูดง่ายหน้าโรงกลั่นแปลว่าเขากลั่นแล้วอยู่หน้าโรงกลั่น
ก่อนที่จะมาถึงปั๊มน้ำมันเนี่ยมันอยู่ที่ สามสิบสองจุดแปด นะครับ
วันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะฮะต่างกันก็อย่างที่ว่าครับคือเกือบ อืมอืม
บาท อันนี้ลดลงมาแค่สามบาท
เราก็มีคำถามเหมือนกับที่คุณสุภาพถามสักครู่ครับ
ว่ามันไปที่ไหนเรามาดูค่าการตลาดก่อนนะครับ
การตลาดเนี่ยก็คือส่วนรายได้ของผู้ค้าน้ำมันปั๊มน้ำมันเนี่ย
กำไรว่าอย่างนั้นกำไรของ อย่าใช้คำว่ากำไรนะครับเป็นรายได้
รายได้ ค่าใช้จ่ายของเขาครับค่าใช้จ่ายของเขา รายได้ส่วนนี้คือค่าการตลาดเนี่ย ในวงการเขาก็จะรู้กันว่า
ระดับปกติมันอยู่ที่ประมาณบาทหกสิบบาทเจ็ดสิบ
ประมาณนั้นไม่เกินสองบาท นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อสิบมิถุนาเนี่ย ใช่ ใช่
มันก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วที่สองบาทยี่สิบห้าสตางค์
วันนี้นะครับหลังจากที่ลดราคาน้ำมันไปแล้ว
เมื่อวานนี้ความจริงสูงมากนะครับอยู่ที่ห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
วันนี้ลดลงมาเหลือ สี่บาทเจ็ดสิบสามสตางค์ยังอยู่ในระดับที่สูงมาก
ปั๊มเนี่ยปรับลดลงมาเป็น สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบห้าสตางค์ใช่ไหมครับ มันก็ ครับ
สะท้อนให้เห็นว่าที่ลดลงมาสามบาทเนี่ยความจริงมันยังลดได้อีกเยอะ
เพียงแค่ดูจากตัวค่าการตลาดที่ยังสูงอยู่
อันนี้ยังไม่นับรวมจากประเด็นเดิมก็คือค่าการกลั่น ครับ
คนที่ฟังคุณกร อธิบายตอนนี้เขาจะถามขึ้นมาทันที
ใครเป็นคนกำหนดค่าการตลาดให้ปั๊มน้ำมัน
ทั้งหมดนี้มันอยู่ภายใต้กำกับดูแลของกระทรวงพลังงานอยู่แล้วนะครับ
เฉลี่ยของเดือนนี้จนถึงวันนี้เนี่ยยังอยู่ที่ระดับประมาณเนี่ยครับห้าบาทแปดสิบสตางค์ นะฮะซึ่งก็สูงมากอีกสูงแค่ไหนก็ลองเทียบดูนะครับ ครับ
เฉลี่ยค่าการกลั่นสามเดือนแรกของปี
ซึ่งเป็นสามเดือนที่โรงกลั่นทุกโรงกำไรกันดีมากนะครับ
เฉลี่ย สาม เดือนแรกในค่าการกลั่นอยู่ที่
ทเก้าสิบสตางค์ครับตอนนี้อยู่ที่ห้าบาทแปด
สิบสตางค์ครับเพราะฉะนั้นเราพูดถึงค่าการกลั่นที่สี่บาทเจ็ดสิบสามสตางค์
ค่าการกลั่นที่ห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์
ถ้าเรามองว่าค่าการตลาดมันสูงไปประมาณสามบาท
ค่าการกันสูงไปอีกประมาณอย่างน้อยสามบาท
รวมกันก็หกบาทนะครับ
ที่ยังลดได้อีกนะครับไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงที่ที่ลดไปแล้วสามบาท
ที่ยังลดได้อีก ถ้าค่าการตลาดและค่าการกลั่นเนี่ยอยู่ในระดับที่ปกติ
ผมถึงบอกว่าที่มันลดลงมาเนี่ยก็คือแม้แต่ราคาน้ำมันที่ลดลง

หมายถึงให้ประชาชนไม่หมดเลย
และแถมยังมีค่าการตลาดและค่าการกันที่ยังสูงอยู่
ผมถามอย่างนี้ มันก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจครับน้ำมันลดใครๆก็ดีใจ ใช่

คือคือเราก็ผมก็มีหน้าที่เอาความจริงมาพูดนะครับ
แล้วผมก็มองว่าที่ที่ผ่านมาเนี่ย
มันยังไม่ได้เข้าไปฝ่ายที่กำกับ
คุณน่าจะไม่ได้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มที่นะครับ
ในการที่จะดูแลผลประโยชน์ของประชาชน
ครับคณะกรรมการพลังงานแห่งชาติที่นายกนั่งหัวโต๊ะ
แล้วมีองค์คพยพที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไปอยู่ในคณะกรรมการชุดนี้เนี่ย
สามารถที่จะกำหนดได้ไหมว่า
เฮ้ยค่าการค่าการตลาดมันสูงเกินไปนะ
ทุกครั้งเนี่ยสองบาทก็สบายแล้วนี่

ถ้าเป็นจริงอย่างที่คุณกรว่าเนี่ย
เขาสั่งให้ค่าการตลาดลดลงมาแล้วมาลดราคาหน้าปั๊มเพิ่มลงมาได้ไหม
คือกลไกเนี่ยมันจะประกาศโดยตัวปต
นะครับ อืม อ่าเพราะว่าปตทเป็นผู้ค้ารายใหญ่ อืมอืม เอ่อ
ซึ่งณวันนี้เนี่ย
ปั๊มน้ำมันที่ไม่ได้เป็นเครือของปตทเขาก็ยังไม่ได้ปรับลดลงมาตามนี้นะครับ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
เขาก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เขาจะต้องปรับลดลงมาด้วย
ไม่งั้นก็จะไม่มีใครเข้าไปเติมน้ำมันในปั๊มของเขา

แล้วถามว่าแล้ว ถามว่าแล้ว ใครใครมีอำนาจเหนือปตทอีกทีหนึ่ง ฮะ อืม
แน่นอนปตทเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
แต่ว่าก็ยังเป็นรัฐวิสาหกิจอยู่เพราะ

นะครับเพราะฉะนั้นเขาสวมหมวกสวมหมวกอยู่สองใบ
ถามว่าใครมีอำนาจในการที่จะไป กำกับปตท.
ให้ให้ ลดรายได้หรือลดกำไรลงมาเนี่ยก็
ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับก็คือก็คือรัฐบาล
เป็นไปได้ไหมว่า เขาเผื่อไว้ว่าเดี๋ยวน้ำมันโลกก็ขึ้นอีก
ฉะนั้นอย่าเพิ่งไปลดมากกว่านี้
แล้วเดี๋ยวมันขึ้นอีก เป็นไปได้ไหมที่เขาจะคิดอย่างนี้
ผมมองว่ามันต้องแยกมองครับ
การขึ้นลง ตามราคาของของ ตลาดโลกในส่วนของตัว
ต้นทุนของโรงกลั่นก็คือน้ำมันดิบเนี่ย
ผมคิดว่ามันปรับขึ้นตามความเป็นจริงได้
อันนั้นก็คือเราก็ดูดูในส่วนของราคาหน้าโรงกลั่นเอา
แต่ว่าการที่จะมาเจาะลึกในส่วนที่เรายังลดภาระกับประชาชนได้ภายในประเทศ

กับค่าการกลั่นซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาทีนี้ ยังไม่ได้ทำเลย ใช้ใช้คำว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
คำถามสุดท้าย เรื่องที่จะให้ลงกลั่น
จะเรียกว่าส่งกำไรหรือจะไปเอาเงินจากโรงกลั่น

เพื่อให้กองทุนเอามาชดเชยราคาน้ำมันหน้าปั๊ม
รัฐมนตรีพลังงานบอกว่าภายในอาทิตย์นี้รู้เรื่อง

คือ ดูเหมือนว่าอย่างเก่งเนี่ย

เพราะว่านี่ก็คือวิธีการที่ท่านรัฐมนตรีพูดไว้ตั้งแต่สามอาทิตย์ที่แล้ว
เดิมทีพูดถึงตัวเลข แปดพัน ล้านต่อต่อเดือน จากนั้นก็ต่อเดือน
ดูเหมือนไม่ได้มีการพูดตัวเลขนี้อีกเลย
ก็ไม่แน่ใจว่า สรุปสุดท้ายจะตกลงกันได้ ในปริมาณเงินเท่าไหร่
แต่ผมก็มองอยู่ดีครับคุณสุภาพว่า ครับ
มันควรที่จะมีการบริหารจัดการที่มีหลักธรรมาภิบาลที่ชัดเจนกว่านี้
เนี่ยประเด็นปัญหาก็คือ กับทั้งทุกฝ่ายครับ
เราไม่รู้ที่มาที่ไปตัวเลขนี้มาจากไหนต่ำไปไหมหรือสูงเกินไป
มันไม่มีคือมีแต่แล้วก็ตัวผู้บริหารโรงการเองผมคิดว่าเขาก็ลำบากใจ
มีผู้ถือหุ้นที่ไม่พอใจว่าอยู่ดีเอาเงินไปบริจาคให้กับกองทุนน้ำมันได้ยังไงทั้ง
เพราะฉะนั้นผมว่ามันควรที่จะออกมาในรูปกฎหมายทุกคนจะได้ปฏิบัติตามได้
เราก็ไปทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่สัญญาปากเปล่าว่าจะบริจาค
เพราะฉะนั้นผมว่าบริหารประเทศในเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญแบบนี้เนี่ย
มันควรที่จะมีหลักการที่ดีออกกฎหมายมาเป็นรูปเป็นร่าง
นำเสนอสภาให้สภาได้รับรู้ได้มีสิทธิ์ที่จะตั้งตั้งคำถามแสดงความคิดเห็น
มันเป็นวิธีการบริหารที่ผมคิดว่าจะทำให้ต่างชาติเองเขาก็จะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
นี่คือวิธีที่อังกฤษทำไปอินเดียเพิ่งทำไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
รัฐมนตรีคลังเขาก็ออกมาเป็นภาษี windfall tax หรือที่เราเรียกว่าภาษีลาภลอย
แล้วก็มีการทบทวนภาษีในกรณีของอินเดียนี่ทุกสิบห้าวันเลยครับ
เขาก็ขอความร่วมมือแต่ขอความร่วมมืออย่างเป็นทางการ
ภาษีลาภลอย เนี่ยเอามาใช้กับน้ำมันไม่ได้ใช่ไหมครับด้วยการออก กฎหมาย
เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่รัฐไปทำอะไรขึ้นมาแล้วให้เกิดความร่ำรวยขึ้นมา
เขาบอกเอามาใช้กับราคาน้ำมันไม่ได้ภาษีลาบลอย

เขาบอกภาษีภาษีลาบลอยเช่นตัดถนนตัดทางด่วนแล้วคนขายที่ได้มากขึ้นนั่นเป็นภาษีลาบลอย
แต่ว่าโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ยมันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเขาบอกใช้ไม่ได้
แต่อันนั้นเนี่ยคือเขากำลังพูดให้สับสนนะครับแล้วเขา
อันนั้นเราพูดถึงราคาน้ำมันดิบที่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นแล้วเป็นต้นทุนของโรงกลั่น
แต่ภาษีลาภลอยที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันเกิดจากค่าการกลั่น ที่สูงขึ้น
ทั้งทั้งที่ต้นทุนการกลั่นไม่ได้เพิ่มขึ้น และมันสูงขึ้นเพียงเพราะสูตรการคำนวณค่าการกลั่นของเราเนี่ย
เราอิงกับราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่ตลาดสิงคโปร์มันไม่ได้เกี่ยวกับต้นทุนที่แท้จริงของ
คือสรุปว่าคุณกรบอกว่าใช้ช่องทางภาษีลาบลอยเนี่ยกับโรงกันได้

ได้เวลาเวลาเวลาหมดวันหลังคุยกันหน่อย
ปัญหาครับแค่แค่นี้ก็เข้าประเด็นแล้วครับ ได้ครับได้ครับ

ประเด็นที่น่าตกใจคือ
ทำไมค่าการตลาด ที่ปั๊มน้ำมันได้รับเนี่ยสูงมาก
แล้วถ้าลดค่าการตลาดลงมาน้ำมันก็ลดได้มากกว่านี้
ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพประเด็นสำคัญนะ
พาดหัวใหญ่ลดค่าการตลาดทำให้น้ำมันลดราคาสามบาทวันนี้นะฮะ